คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ฟังแล้วอิ่มใจ
ผู้หญิงคนหนึ่งเธอบอกว่าเธอพิการขาตั้งแต่กำเนิด
แล้วคุณแม่พาไปรักษาที่โรงพยาบาลสิริราชจนหาย
แล้วโรงพยาบาลไม่เอาเงินค่ารักษาสักบาทเดียว

และอธิษฐานว่าถ้าวันใดเธอมีอยู่มีกิน

แล้วเธอทำมาแล้วเก้าปีครับ โอ้โห

แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามสิบเจ็ดปีก่อน

แต่ว่าเธอยังไม่ได้มาบอกรายละเอียดเพิ่มเติม
แต่ว่าคลิปนี้เธอโพสต์เอาไว้แล้วเธอก็ขึ้นแคปชั่น

เอาเงินหนึ่งแสนบาท

แล้วเขาทำทุกปีปีละแสนคุณ
สุดยอดทำมาเก้าปีแล้วนะเจ้าของคลิปเขาก็พูดอธิบาย
แล้วก็มีแคปชั่นขึ้นในติ๊กต๊อกว่า สามสิบเจ็ด ปีก่อน
ขาพิการตั้งแต่กำเนิดแต่ครอบครัวตอนนั้นยากจน
แม่ทำงานก่อสร้างนะฮะก็เลยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลสิริราช
หายเป็นปกติตอนนั้นโรงพยาบาลไม่เก็บสักบาท
ก็เลยแม่ให้บริจาคไปยี่สิบบาทเพราะแม่มีแค่นั้น

เนี่ยแล้วตอนนี้ไม่รู้มีเท่าไหร่เพราะโตขึ้นมาเธอเลยอธิษฐานกับตัวเองว่า
ถ้าวันหนึ่งนะฉันมีอยู่มีกินนะ
ฉันจะกลับไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลสิริราชทุกปี
ทุกปีซึ่งตอนนี้เธอมีแล้วมีกำลังทรัพย์แล้ว
เธอก็เลยย้อนกลับไปบริจาคให้
ตั้งแต่เก้าปีที่แล้วปีละแสนแสนแสน
ปัจจุบันก็เก้าปีก็เก้าแสนแล้ว

แล้วเธอก็บอกว่าขอบคุณโรงพยาบาลสิริราชที่ให้ชีวิตใหม่โอ้โห

คนก็แชร์เยอะให้กำลังใจเยอะ

เงินหนึ่งแสนบาทของคุณตลอดเก้าปีที่ผ่านมาที่ทำไป
มันก็ส่งต่อให้กับผู้ป่วยคนอื่นได้อีกมากมาย อืม

เป็นเรื่องดีจริงนะของวันนี้เลยก็